คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ท่ามกลางกระแสดราม่าตีกลับไปที่คุณแม่ของคุณแตงโมนะคะ
ที่มาออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
หลังจากนั้นเนี่ยมีกระแสมากมายเลยในโซเชียล
ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ดุเดือดทีเดียวค่ะ

เมื่อวานนี้พี่หนุ่มนั้นก็ออกมาออกรายการข่าวใส่ไข่นะคะ
บอกเลยว่าทุกคนนั้นล้วนหาผลประโยชน์จากแตงโม
แม้แต่ตัวพี่หนุ่มเองที่ทำข่าว
เพราะมีคนดูนะเป็นข่าวที่คนสนใจทั้งประเทศ
พี่หนุ่มเนี่ยบอกเลยมีคนนะทั้งหิวแสง
มีคนหาเงินมีทั้งคนอยากโด่งดังจากเรื่องนี้
แต่มีคนคนหนึ่งที่พี่หนุ่มบอกว่าไม่เคยเลย
ไม่เคยคิดจะหาประโยชน์จากแตงโมเลย
ก็คือคุณเบิร์ตคนที่เป็นรักครั้งสุดท้าย
แล้วเขาบอกว่าเป็นรักที่ดีที่สุดของแตงโม
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
คือพี่บอกเลยนะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะ
จริงแล้วเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

โคตรจริงเลยนะโคตรจริงเลยนะ
มันเหมือนสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ย
มันมีเรื่องของ ผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย

พี่บอกเลยนะ บางคนหาแสงจากเรื่องของแตงโม
บางคนหาเงินจากเรื่องแตงโม
บางคนหาความแบบด่งดังจากเรื่องแตงโม
แม้กระทั่งสื่อก็ต้องหาเรตติ้งจากเรื่องของแตงโม

คนเดียวที่ไม่เคยหาประโยชน์กับเรื่องแตงโม

ว่าเป็นรักที่ดีที่สุดในชีวิตจริง

บอกว่าเลยว่าเป็นคนโคตรดีนะคะ

แบบไปนั่งน้ำตาไหลอยู่ตรงริมตลิ่ง

แบบมีความหวังอยู่ว่า
จะต้องเจอไม่รู้ว่าจะเจอเขาในรูปแบบไหน
แต่ฉันจะต้องเจอไปไหว้เรือแทบทุกลำ
ในการที่ออกไปเพื่อที่ว่าขอลงเรือไปด้วย
เพื่อจะไปตามหาคนรักของเขา
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายต่อหลายคืน

ขอเก็บเป็นความทรงจำของเขานะคะ
แล้วก็ทยอยลงรูปความรู้สึกความรักต่าง

อย่างเมื่อวานเนี่ยได้ติดตามพี่มดดำในรายการแฉด้วย

ตอนจะปิดเบรกโฆษณาพี่มดดำพูดว่า
โมฉันขอบคุณแกนะที่มีเรื่องราวของแกขึ้นมา

ตระหนักรู้หลายอย่างแล้วก็ทำให้คนมาติดตามรายการเขาด้วย

ที่สองคนตระหนักรู้คือหันไปรักคนข้างคนรอบตัวให้มาก
ถ้ามีแบบอยากบอกรักให้รีบบอกรักเลย
เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เรารักเนี่ยจะจากเราไปวันไหน
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เลยนะ
ใช่ค่ะอย่างที่เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าวันพรุ่งนี้มีจริงไหม

เอาเป็นว่ารักใครให้บอกแล้วก็ดูแลคนที่คุณรักให้ดีที่สุดนะครับคุณผู้ชม